เอาละค่ะวันเกิดก็ผ่านไปแล้วนะ

มีเซอร์ไพรส์ด้วยล่ะ

กันไปติดตามกันเลยทีเดียวนะคะ
ก็วันเกิดของซุปตาอย่างสาวยายานี่นะคะ

ให้กลางกองละครกันเลยทีเดียว
ในละครเรื่องเล่รัก

มาร่วมอวยพรวันเกิดกันเลยทีเดียว

งานนี้ทำเอาหลายคนลุ้น

ก็ตอนนี้นางยายา๒๔ปีแล้ว

เอาละค่ะ
ก็อวยพรสาวยายาลงในทวิตเตอร์ด้วยณเดชน์นะ
ในทวิตเตอร์ส่วนตัวด้วย
เขียนว่า B ขีด Day ก็คือ birthday my sis
นี่นะฮะพี่ขอให้ย่ามีความสุขมาก
เป็นที่รักของทุกคน
ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ขอให้เจอแต่สิ่งดี
ขอให้น้องสุขภาพแข็งแรง

อันนั้นไม่โอเหรอคะคุณแม่

เหมือนอวยพรญาติผู้ใหญ่
เขียนว่าซีสเห็นไหมเขาบอกอยู่ว่าซีส
ส่วนแก๊งเพื่อนสาวอย่างมากกี้ราศีหรือว่ามิ้นท์ชะนิดา
ก็รวมตัวกันจัดปาร์ตี้วันเกิดให้กับยายาด้วยเช่นกันนะคะ
เรียกว่าดีใจกันไปกันทั้งแบบว่าสาวสาว birthday girl กับนะเพื่อนสาวกันเลยทีเดียว
อันนั้นเบาอันนี้ก็แล้วกันอันนี้ของคุณคิมเบอร์รี่บ้างดีกว่า
เขาก็อวยพรวันเกิดคุณหมากเหมือนกันแต่อันนี้เขาลงแบบหวานนะคะ
คือมันมีแฮชแท็กคำว่าขอลงรูปเป็นคนสุดท้ายเนี่ยแหละ
นี่ไงเห็นไหมถ้าเป็นอย่างนี้ก็ยังคงอย่างนี้
หมายความว่าทำไมไม่ลงแบบนี้ ใช่ไหมเออ
คุณคิมเบอร์รี่คือเป็นหวานใจเขาก็
ทุกคนก็อยากรู้มากว่าเขาจะมาโพสต์อวยพรหนุ่มหมาอายุครบ ยี่สิบเจ็ด ปี
ว่ายังไงบ้างดีเขาเข้ามาโพสต์ในช่วงดึกนะคะ
พร้อมกับแฮชแท็กสำคัญที่บอกขอลงรูปเป็นคนสุดท้าย
สุขสรรค์วันเกิดนะคะคุณชายคนนี้
เขาก็บอกแล้วนะว่าแบบเป็นเพื่อนของฉันมาตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา
แล้วก็บอกเป็นคนรู้ใจแล้วก็เป็นเกาะป้องกันในเวลา
ฉันต้องเผชิญกับเรื่องเลวร้าย
ขอบคุณที่อดทนคอยประคับประคองและอยู่กับฉันตลอดเวลา
ในวันที่ฉันต้องผ่านความมืดมนต์ที่สุดในชีวิต
ขอให้ทุกคำโวยพรเป็นจริงในปีนี้นะคะ
แล้วก็แฮชแท็กขอลงรูปเป็นคนสุดท้าย
พวกนี้ก็ช่างเขียนเนอะแหม

กี้บอกฉันกำลังกะจะลงเลยเอาไงดีล่ะ

ทุกคนบอกว่าถ้าคิมจะแฮชแท็กแบบนี้แล้ว
เพื่อนก็ไม่รู้ว่าจะลงอะไรต่อจากนี้แล้ว

ท้ายแล้วนะเพื่อน เพื่อนทำไงไปไม่ถูกเลย อืมแต่ทีมงานหรือคนที่เข้าไปดูก็เขาก็ ช่างเข้าไปหาเนอะเข้าไปหาว่าใครมาลงอะไรยังไงอะไรเงี้ยนะเอ อ ยังไง คะยังไงคะ สาระ ไง สาระ อ้าวแองจี้โอ้ทำไม คะ แองจี้มีโอ มันเป็นการ ทำงานค่ะอย่าให้มอง concentrate ว่าเป็นการ ทำงาน ถูกอ๋ อเหมือนที่เธอพูดไว้ ตั้งแต่ต้นรายการไง เออ

เป็นเรื่องเกี่ยวกับงาน แต่ละคนต่างมีหน้าที่บทบาทแสดงกันไปถูกไหมคะ โอเค เป็นนักข่าวเราก็ต้องหาข่าวต่อไป ดูไทย
รัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง